เรานำเสนอข่าวคนติดยาคุ้มครั่งกันไม่เว้นแต่ละวันแต่ว่ายิ่งปราบมันก็ไม่หมดสักที
ล่าสุดก็เป็นปัญหาสังคมที่เกิดขึ้นที่ศรีสะเกดเพราะว่านุ่มคนนี้เขาก็เสพยาคุ้มครั่งอารวาส
ชาวบ้านแจ้งความไปแล้วหลายต่อหลายครั้งแต่ตำรวจก็ทำอะไรไม่ได้
สุดท้ายก็มีคลิปให้ดูแบบนี้แหละครับ
ครับนี่ในหมู่บ้านอะเดินมาแล้วฮะเมายาเดินมาในมือก็มีอาวุธมาเขามาที่บ้านหลังนี้ครับถอดเสื้อเดินอาดอาดอาดมาเอาฟันเลยเจออะไรฟันหม้อหุงข้าวฟันเลย นี่ตีข้าวของภายในบ้านและในมือเขามีมีดอะยาวขนาดเนี้ยไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครเอามีดดาบ อ๋อ
ฟันของอยู่หน้าบ้านเครื่องซักผ้าอะทะเลาะกับเครื่องซักผ้านะครับหม้อหุงข้าวเก้าอี้เครื่องซักผ้าทะเลาะกับเขาหมดฟันหมดนะฮะนะฮะคลิปนี้ไม่มีเสียงแต่คุณผู้ชมคงจะจินตนาการได้ว่าเสียงมันจะดังขนาดไหน
ที่เขาฟันเข้าไปนะครับข้าวของกระจัดกระจายนะครับ
หนุ่มคนนี้เนี่ยไม่รู้ไปโกรธอะไรมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วมาทราบทีหลังว่าคุ้มครั่ง
กับเรื่องของการเสพยาเสพติดนะครับนี่ฟันทุ่มลงพื้นแบบนี้นะฮะคลิปนี้
นำมาแชร์เอาไว้ระบุข้อความว่าวัยรุ่นติดยาทำแบบนี้จะติดคุกไหมครับ
หรือแค่ชดใช้ค่าเสียหายแจ้งความแล้วสองครั้งตอนนี้แม่ไม่กล้าอยู่บ้าน
กลัวว่ามันจะมาอีกนะครับทีนี้เราไปคุยกันกับเจ้าของคลิป
ชื่อว่าคุณอัฐศิษย์บอกว่าคนก่อเหตุชื่อปอ
ชื่อจริงคือนิพนธ์โสดาพรมอายุ ยี่สิบห้า ปี จริงๆเป็นญาติกันเป็นลูกชายป้า
แล้วบ้านอยู่ห่างกันแค่ห้าสิบเมตรเท่านั้นนะฮะ
ก่อนหน้านี้ที่บ้านก็เคยมีปัญหากับในปอมาก่อนเพราะว่าอะไร
ปอชอบเข้ามาทำลายข้าวของในบ้านครั้งที่แล้วเนี่ยไม่ได้แจ้งความ
เพราะไม่มีหลักฐานเป็นภาพวงจรปิดก็เลยติดกล้องวงจรปิด
กระทั่งล่าสุดในปอกลับมาอีกครับนะฮะกลับมาอีกโมโหครับ
โมโหก็เลยกลับมาคือพัดลมที่บ้านเขามันเสียคอหัก
แล้วเขาคิดว่าคนที่บ้านของคุณอัฐศิษย์เป็นคนก่อเหตุ
ก็เลยถือมีดมาฟันทำลายข้าวของข้าวของที่บ้านหม้อหุงข้าวเครื่องซักผ้าเป็นการแก้แค้น
ล่าสุดตำรวจตามไปจับกลุ่มในปอเรียบร้อยมาสอบปากคำ
สารภาพผมเสพยาบ้าไปเสพยาบ้าไปแล้วอารมณ์มันพามันพาทำให้โมโห
ก็เลยคุ้มครั่งอารวาสทำลายข้าวของบ้านญาติกันไปนะฮะ
โดนจับเรียบร้อยโดนแจ้งข้อหาบุกรุกแล้วก็ทำลายทรัพย์สินให้เสียหาย
เดี๋ยวก็จะมีการตรวจสอบเรื่องของยาเสพติดต่อไป
แต่ล่าสุดเอาตัวไปฝากขังที่ศาลศรีสะเกดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ยาเสพติดมันหาซื้อง่ายไงราคาถูกดูซิ
เหตุการณ์แบบนี้เรานำเสนอทุกวัน นะคะ น้อยลงน้อยลงไปอีก